มานี่อาจจะมาพร้อมกับถังสังขทานก็ได้นะใครจะไปรู้

เมื่อวานนี้เราเล่าไปที่บอกว่ามีนักโทษที่กระบี่แหกคุก
คืออย่าใช้คำว่าแหกคุกเลยค่ะเหมือนปีนบ้านออกมามากกว่า
คือใช้ผ้าห่มโรยตัวออกมาอย่างง่ายดายสองคน
คุณผู้ชมตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
คนนี้ชื่อว่านายอานนท์เดนมาร์ดกับนายมณฑลขันสมานค่ะ
ช่วงตีห้าที่ผ่านมาตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
นำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายสองจุด
ในพื้นที่ที่ตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยา

น้องสาวนายมณฑลขันสมานหนึ่งในนักโทษที่หลบหนีนะคะ
ก็นางวิยดาก็ยืนยันบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย

พี่ชายบอกว่าจะประสานให้เข้ามอบตัวกับตำรวจอย่างแน่นอน

แต่บอกว่าถ้าพี่ชายติดต่อเข้ามาเดี๋ยวจะประสานให้มอบตัวก็แล้วกัน

ก็ยังไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงยังไง

อีกจุดหนึ่งเป็นบ้านของเพื่อนสนิทนายมณฑลนะคะ

ไปตรวจค้นแล้วไม่พบเบาะแสของคนร้ายเลย
พันธุ์ตำรวจเอกพ่วงพร้อมผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบีบอกว่า
ทราบมาว่าหลังจากที่ออกจากเรือนจำเนี่ยนะคะ
นายมณฑลเนี่ยหลบหนีไปที่บขศกระบี่
แล้วก็มีรถตู้มารับตัวออกไป

แต่ชุดสืบสวนได้ข้อมูลบอกว่านายมณฑลเนี่ย
นั่งรถตู้กลับมาที่บ้านในพื้นที่อำเภอปลายพระยา

ซึ่งการเข้าตรวจค้นบ้านสองหลังในวันนี้เนี่ย
จริงแล้วเนี่ยจุดประสงค์ตำรวจคือตั้งใจกดดันญาตินะคะ

คิดว่าทั้งสองคนน่าจะยังอยู่ในพื้นที่อำเภอปลายพระยา
นายอานนท์เนี่ยถึงแม้จะแยกกันหลบหนีนะคะ

ก็ไล่ตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คิดว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่อีกเหมือนกัน

สั่งการให้สอบเจ้าหน้าที่ในเรือนจำแล้ว
เรื่องการรักษาความปลอดภัยว่า
ตรงจุดไหนที่มันหละหลวมได้ขนาดนี้
จริงแล้วเนี่ยตรงขอบกำแพงมันมีสายไฟฟ้าแรงสูงอยู่นะคะ
แต่จากภาพกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นว่า
เขาปีนออกมาง่ายดายมากจริง
เหมือนเหมือนเรียนแบบหนังแล้วทำได้เลยอะค่ะ
แล้วเหมือนไม่มีอะไรจะมากั้นเขา
ใช่ก็คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าดูวินโดได้นะ

โรยตัวออกมาชิวแบบนั้นเลยค่ะ
เนี่ย ไฟฟ้องไฟฟ้าอะไรไม่น่าจะมีเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าไฟมันดับหรือว่ามันช็อตหรืออะไรหรือเปล่า
สำหรับประวัติของนักโทษสองคนนี้นะคะ
นายอานนท์เดนมาร์ทเนี่ยอายุสามสิบสองปีเป็นชาวตรัง
ถูกจับกุมข้อหาค้ายาเสพติดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม

ประวัติเคยถูกจับในคดียาเสพติดในพื้นที่สอนอทองหล่อ
คดีเล่นการพนันพื้นที่จังหวัดตรัง
คดีรับของโจรพื้นที่จังหวัดตรัง
แล้วก็คดียาเสพติดที่จังหวัดตรัง

ดูหน้าไว้นะคุณผู้ชมเผื่อใครเจอจะได้แจ้งเบาะแสได้
ส่วนอีกคนนึงนายมณฑลขันสมานวัยสี่สิบเจ็ดปี

ค้ายาเสพติดวันที่สี่กันยายนนะคะ ในท้องที่สภ.ปลายพระยาจังหวัดกระบี่เมษายนปีหกสามโดนคดีค้ายาเสพติดอีกในพื้นที่เดียวกัน
และปีห้าสอง โดนจับในคดีค้ายาเสพติด
ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์อาจจะเรียงงงเอาเป็นว่าเนี่ย

โดนคดีค้ายาเสพติดทั้งสิ้น
ไม่รู้ว่าได้ประกันตัวออกมาปล่อยตัวออกมาหรือหนีออกมาหรืออย่างไรนะคะ
ซึ่งเราได้ข้อมูลมาว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะปีนกำแพงออกมาเนี่ยนะ

นายอานนท์เคยวางแผนดื่มน้ำผสมกับผงซักฟอก
เพื่อให้ตัวเองได้ไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่
เพื่อจะหลบหนีด้วยแต่จังหวะที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย

กุญแจมงกุญแจมืออะไรก็ล็อกเอาไว้ก็เลยหนีไม่ได้

นี่ลงทุนถึงขั้นยอมกินน้ำผสมผงซักฟอกเลยนะคะเนี่ย
พอถูกส่งตัวกลับมาก็คิดว่าคงจะหาพวกแหละค่ะ
ชวนนายมณฑลให้หลบหนีออกไปด้วยกัน
ชวนออกไปด้วยกันแล้วอย่าลืมจับมือกันกลับมาเข้าคุกด้วยนะคะ
ตำรวจออกตามล่าแล้วคิดว่าอีกไม่นานน่าจะจับตัวได้
แล้วก็จับมือกันรับไปอีกสักข้อหาสองข้อหา